ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หลังจากที่มีชาวบ้านเดินทางไปไหว้พระที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ปรากฏว่าเห็นเหมือนรูปปั้นสุนัขสองตัวอยู่ข้างพระพุทธรูป
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะไปไหว้พระเนี่ยเหมือนกับต้องไหว้สุนัขไปด้วยเลย
วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปไขปริศนธรรมอันนี้กันค่ะ
ไปที่วัดศรีนวรัฐค่ะหรือว่าวัดทุ่งเซี่ยวนะคะ
อยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ

ชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามากราบไหว้พระพุทธรูปหลวงพ่อทองคำ
ภายในพระวิหารของวัดนะคะ
หลายคนแปลกใจค่ะคุณชนะเขาบอกว่าพอก้มลงกราบหลวงพ่อทองคำ
เหมือนกับต้องไปกราบรูปปั้นสุนัขสีขาวปลอกคอสีแดงมีกระพวนอยู่ตรงคอด้วยเนี่ย
แล้วลักษณะของสุนัขเนี่ยแบบนี้เหมือนนั่งหมอบ
ตั้งอยู่ขนาดด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา
ของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในวิหารโบราณในวัดนะคะ
ต้องบอกว่าสร้างความแปลกประหลาดใจความฉงนใจความสงสัย
กับหลายคนที่พบเห็นว่าเอ้าทำไมอะ
ทำไมต้องนำรูปปั้นสุนัขขึ้นไปวางไว้ตรงฐานพระแบบนี้
แล้วนี่เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะอยู่บนวิหารด้วยนะครับ
เรื่องนี้ทางพระครูถาวรนพรัฐท่านเจ้าอาวาสวัดศรีนวรัตน์นะคะ
ท่านก็บอกว่าวิหารดังกล่าวนี้ค่ะเดิมเนี่ยเป็นจตุรมุกแบบล้านนา
อายุก็หลายร้อยปีแล้วจนต่อมาเมื่อปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเกิดน้ำท่วมใหญ่
ทำให้วิหารตรงนี้พังเสียหายเจ้าแก้วนวรัฐอดีตผู้ครองนครเมืองเชียงใหม่
บูรณะพระประธานแล้วก็ให้ช่างจากคุ้มหลวงเชียงใหม่
ทำรูปปั้นสุนัข ซึ่งเป็นปีเกิดของพระพุทธเจ้าค่ะ
แล้วก็ยังเป็นปีเกิดของเจ้าแก้วนวรัฐ อีกด้วย มีที่มาที่ไปแบบนี้อ๋อมีที่มา
ก็เลยได้มีการนำรูปปั้นสุนัขมาวางไว้ข้างพระประธานทางด้านซ้ายด้านขวา
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปริศนธรรมนะแล้วปริศนธรรมเนี่ยหมายถึง
การสอดส่องดูแลโจรขโมยต่าง การเตือนใจเปรียบเสมือนสุนัขเนี่ยจะเห่า
เห่าเตือนใจเตือนสติผู้ที่เข้ามากราบไหว้พระให้คุณเนี่ยประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี
ซึ่งต้องบอกว่าแบบนี้รูปปั้นสุนัขที่อยู่ข้างพระประธานแบบนี้
อาจจะมีที่วัดศรีนวรัฐแห่งนี้แห่งเดียวในประเทศไทยก็เป็นได้แต่นี่ก็เป็น
เรื่องราวที่เราเพิ่งรู้เหมือนกันเนาะว่ามีความหมายแบบนี้แล้วก็มีปริศนธรรม
ที่เป็นกุศโลบายที่เป็นเครื่องเตือนใจว่าเฮ้ยให้เตือนตัวเองตลอดนะมีสัญญาณเตือนนะ
ว่าเราจะต้องคิดดีพูดดีทำดี อันนี้เรื่องจริง